ดูเรื่องที่เขาบอกว่ามีแก๊งกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งอันนี้มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แต่ตอนนี้เดี๋ยวตำรวจบอกขอไล่ดูกล้องวงจรปิดก่อน
เรื่องของเรื่องคือมันเกิดเหตุกับคนชาวต่างชาติและเขาเป็นวิศวกรซะด้วยนะคะ
คือเหมือนกับขี่รถกำลังจะกลับบ้านมากับเพื่อนแล้วไปถูกแก๊งโจวัยรุ่นตามมา
สุดท้ายเขารถเสียหลักแล้วไปฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้า
คุณผู้ชมนี่คือภาพนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงและพยายามปั๊มหัวใจนะคะ
ปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้เป็นวิศวกรชาวออสเตรเลียค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายห้วยใหญ่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
จะเห็นได้เลยนะว่าตรงนั้นมันมืดมากแทบไม่มีไฟส่องสว่าง
สองข้างทางก็เป็นไร่มันสัมปะหลังค่ะ

นั่นก็คือร่างของนายแกรมฟอสเตอร์อายุ ห้าสิบเก้า ปี
อย่างที่บอกเขาเป็นวิศวกรสัญชาติออสเตรเลียนะคะ

ตรวจสอบเบื้องต้นเห็นว่าซี่โครงหักหลายซี่

ต้นขาข้างซ้ายมีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่

แต่คุณผู้ชมคะสุดท้ายเขาเสียชีวิตไม่รอดนะคะ
ตัวภรรยาของคนตายชื่อนางกิติยาพรฟอสเตอร์
อายุสี่สิบหกปีช็อกค่ะ

ก่อนเกิดเหตุตัวเธอกับสามีและเพื่อน
ไปนั่งดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุตรงนั้นสักหนึ่งกิโล

ชาวออสซี่เหมือนกันคือขี่มอเตอร์ไซค์

เธอก็เลยออกมาจากร้านพร้อมกับลูกสาวสองคน

มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่ห้าคัน

เห็นสามีพยายามเร่งเครื่องหนี

ขี่ตามประกบแบบกระชั้นชิด

จักรยานยนต์เนี่ยรถมอไซค์ของสามีเสียหลัก
ตุ้มลงไปเลยแล้วตัวสามีนั่นแหละ
กระเด็นไปฟาดกับเสาไฟฟ้า
อันนี้เธอสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า
ไม่แน่ใจว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ถีบรถของสามีล้มหรือไม่

หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นหนีไปเลยค่ะ
ตำรวจได้ข้อมูลจากชาวบ้านมาเหมือนกัน

มีคนด่าทอเสียงกันดังมากเลยนะคะ

เดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นำตัวทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

น่าจะมาจากเรื่องการทะเลาะวิวาดกันบนถนนค่ะ